เพราะเมื่อกี้ท่านจุติบอกว่าทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้

ผมคิดว่ามันต้องใช้ความกล้าหา

ที่ถูกกว่าเนี่ยเข้าสู่ปิโตเคมีอุตสาหกรรมปิโตเคมี
ผลิตเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรารวมภูกันได้ปุ๊บ

แต่คราวนี้ตอบคำถามคุณจอมขวัญเมื่อกี้ว่า

ผมคิดว่าต้องลดค่าใช้จ่ายที่กวนใจพี่น้องประชาชนจริงๆ

อันนั้นก็คือลดเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องลมเรื่องไฟครับ
อันนี้คือสิ่งที่ใกล้ตัวพี่น้องประชาชนมากที่สุด

ผมต้องการที่จะกระจายที่ดินออกหกล้านไล่
ที่มีมติคอรมอลอยู่แล้วสามารถที่จะทำได้เลย

ที่เขาจะต้องค่าใช้จ่ายประมาณเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน
ผ่านพรบน้ำปลาปลาสะอาดอย่างที่เราเคยทำมาแล้วนะครับ

ลดฝุ่นก็ต้องมีกฎหมายอย่างพรบอากาศสะอาด
อธิบดีควบคุมมลพิษสามารถที่จะแก้ไขบริหารจัดการได้

ผมคิดว่าสี่อย่างนี้ถ้าเราลดได้ปุ๊บ
ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ดีมีสุขมากขึ้นครับ ฝุ่นที่ปิดบังสารพันปัญหาไว้ภายใน รับฟังความคิดประชันนโยบายการปัดฝุ่นปัญหาภาคเหนือกับตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก ผมสดจากจังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มาดูกันว่านโยบายของใคร
ให้ชาวเหนือได้ เริ่มใหม่ไทยแลนด์